ถ้าไม่ได้บอกนี่คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้เลยนะ

คลองนี้มันเป็นคลองน้ำเน่าน้ำเสียขยะเยอะมาก
แล้วก็เห็นว่าจะมีบ้านของชาวบ้านเนอะ

กรุงเทพแล้วก็มีการปรับปรุงคอของเราก็มีใช่ไหม

คนไปเดินเที่ยวเดินเล่นอนาคตเป็นแหล่งท่องเที่ยว
คนไปค้าขายข้าวของกันอะไรแบบนี้ สวยอะ
ก็เลยนี่คือสภาพครองแม่ขาใจกลางเมืองเชียงใหม่
ปรับปรุงริมสองฝั่งครองให้มันเดินได้
ปรับปรุงบ้านที่อาจจะซุดโทรมหน่อย

เนี่ยอันนี้เป็นเฟสแรกก่อนปรับปรุงคลองไปก่อน
เริ่มมีการมาปลูกต้นไม้คนละต้นสองต้นอะไรกันไป
ให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวปั่นจักรยานก็ได้เดินก็ได้
ในคลองที่มันเคยเน่าเคยเสียก็จะเริ่มทำให้มันสะอาดมากขึ้น
เริ่มดีมากขึ้นดีดีเป็นภาพบรรยากาศที่ดีมาก
ชาวบ้านที่ปลูกเนี่ยพืชผักสวนครัวนะ
นะฮะอะไรกระพงกะเพราอะไรก็มาปลูกกันไปจะได้เด็ดกินได้
แล้วก็เอาไม้ดอกไม้ประดับแซมเข้าไปนะฮะคุณผู้ชม
ทีนี้เขาบอกว่าคืออนาคตถ้ามันโต
คนที่ปลูกก็สามารถเก็บไปกินเก็บไปขาย
หรือว่าบางทีก็ปล่อยไว้ให้มันสวยงามริมครองก็ได้นะฮะ
สำหรับคลองนี้อย่างที่บอกว่ามันเคยประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสีย
เต็มไปด้วยขยะสิ่งปฏิกูลนะฮะแน่นอนมันก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์นี่แหละฮะ
แต่ว่าหลังจากที่มันเกิดขึ้นเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เลยมานั่งคุยกัน
บูรณาการทำให้ชาวบ้านริมคลองให้ความร่วมมือร่วมใจ
เหมือนได้ชีวิตใหม่ได้ครองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
สภาพแวดล้อมแบบนี้ใครก็ชอบ นะฮะแล้วเราเห็นนะคนกรุงเทพก็อยากไป เออ โอ้ อยากไป
อยากไปแล้วช่วงหน้าหนาวไปเดินแต่งตัวแบบเฟอร์เยอะนะ ใช่ญี่ปุ่นเลย

บนสะพานเหลืองเนี่ยเออมันช่างดีเหลือเกิน
ต้องสวยมันต้องสวย นี่โอโตรุโอโตรุนี่เมืองนี้เป็นเมืองหิมะทั้งเมืองนะโอโตรุเนี่ย นี่ก็คลองแบบเนี้ย ครับ
นะฮะแม้ว่าตอนนี้ไอ้เฟสแรกยังทำไปแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จ
สักร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเดือนนึงเดี๋ยวทุกอย่างจะเรียบร้อย
เดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าจะเป็นยังไง นะใครไปไปแวะ นี่
รุงบ้านริมคลองด้วยในอนาคตให้มันสวยงามมากขึ้น

ภาพนี้สวยจังเลยต้นไม้ใหญ่เออ
นะฮะช่วยกันครับนะฮะก็เฟสต่อไป
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็ต้องปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มันสวยงาม
แล้วก็ขอความร่วมมือชาวบ้านก็อย่าไปทิ้งขยะลงในคลอง
พอคนไปเที่ยวคุณก็จะมีอาชีพแล้วก็มีเงิน

ชาวบ้านเอาสินค้าพื้นถิ่นมาวางขายอย่างนี้

แล้วปุ้ยใส่แบบเฟอร์ขนเยอะไปยืนถ่ายรูป
ถ่ายนะคะนี่ตรงปกเลยนะเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
คนก็จะทักคุณปุ้ยไปต่างประเทศมาเหรอ

แล้วก็ไปท่องเที่ยวกันได้เลยนะครับ